ในโซเชียลบ้างแหละวิธีสอนบ้างแหละหรือว่าเรื่องราวทางละครละครบ้างแหละ

โลกมันโหดร้าย ไป

โลกมันโหดร้ายเนอะที่ทำให้ดิฉันต้องมาดูเรื่องอย่างนี้

ก็ดีใจกับจิ้งจกตัวนี้ด้วยที่มีคนช่วยชีวิต

คืออาการของคนไข้เอาคนไข้ไหมเนี่ย

คือมันตกถังน้ำแข็ง

ไอ้พวกสัตว์ตัวเล็กๆเนี่ยไปเจอน้ำแข็งระดับอย่างนั้นอะ

ป๊อกเหมือนแช่ฟิตเลยแข็งเลย

งั้นก็เอาเลย

ใช้คัตเติ้ลบัตรเนอะแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่
ไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณพี่เป็นสัตวแพทย์หรือไม่
แต่เขาสามารถปลุกใจให้จิ้งจกอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปได้
ไปเร็วสู้เร็วลุกขึ้นมา
ไปเออพอจิ้งจกเริ่มกลับตัวได้

ฉันฟื้นคืนสติมาได้ยังไง
แล้วพูดคำว่าที่นี่ที่ไหนคะ

คุณดูแล้วคุณลุ้นไหมว่ามันจะฟื้นหรือไม่ เอาก็ลุ้นอยู่นะ
พอลุ้นแล้วว่ามันฟื้นหรือไม่ฟื้นแล้วมันฟื้นตัวขึ้นมาสลึมสลือโอ้โหสุดยอด
แต่ที่แปลกและขิงสุดเนี่ยบอกว่า

บี้ดิฉันใช้คำว่าบี้ค่ะ

ใช่เอาเป็นว่าก็มีคอมเมนต์เสียงชื่นชมเจ้าของคลิปกันเยอะ
ไม่รู้ดิฉันไม่แน่ใจนะว่ามันทำได้หรือไม่ได้
คือจิ้งจกเวลามันตกลงมาไม่ว่าจะถังน้ำแข็งหรืออะไรไง
เวลามันตกที่สูงมันจุกอยู่แล้ว
มันจะนิ่งอยู่อย่างนี้แหละเวลามันตกลงมา
แต่ว่าเคยเห็นเวลาแมวตบจิ้งจกอะ
แล้วจิ้งจกแบบหงายท้องมันจะนิ่งเหมือนตาย

แล้วสักพักตกไปตกมาพอพลิกตัวได้อะมันจะไป ต่อได้ไป เลย

มันก็คงแกล้งด้วยแหละถ้าเป็นกรณีนั้น
แต่กรณีนี้นี่แบบตกถังน้ำแข็งก็คงจะเย็นอยู่ไม่น้อยแล้วนะคะ